หลังจากที่ได้มีข้อเสนอจากอธิบดีกรมที่ดินนะครับ

ประกาศยกเลิกสคหนึ่งทั่วประเทศ
เพื่อจัดระเบียบที่ดินกันใหม่หมด
โดยให้มีมาตรการเยียวยาที่ชัดเจน
วันนี้ได้รับคำตอบจากนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ
ว่าจะขอพิจารณาอย่างรอบครอบก่อน
เพราะว่าไม่อยากให้ประชาชนเดือดร้อน
ระหว่างนี้หากสปทมีข้อเสนออะไร
ก็ขอให้ลงมติและก็ส่งมาให้รัฐบาลตัดสินใจครับ
ในการนำเรื่องเขาต้องมติเขามาก่อนสินะ
มติเข้ามาเนี่ยมาถึงทางนี้ก็รับทราบ

ผมก็เออมันจะเกิดปัญหาก็ยังไม่ทำ
แค่นั้นเอง ต้องดูว่าทำแล้วไม่ได้อะไร แล้วไม่ได้อะไร ใครเดือดร้อน ใช่ไหมเดือดร้อนไหมล่ะ จะมีใครเดือดร้อนไหมถ้ายกเลิกเดี๋ยวนี้ใครเดือดร้อน
ก็รู้อยู่แล้ว ผมไม่อยากให้ใครเดือดร้อน
นายกรัฐมนตรียังบอกด้วยนะครับว่าข้อเสนอของสปท.
หากรัฐบาลเห็นแล้วว่ามีประโยชน์ก็จะนำมาทำต่อ
ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องทำทันทีเพราะว่าแต่ละเรื่องมีระยะเวลากำหนดเอาไว้
ขณะที่นายดำรงพิเดชนะครับสมาชิกสปทและอดีตอธิบดี
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ระบุว่าตัวเอง
พร้อมสนับสนุนแนวคิดของอธิบดีกรมที่ดินอย่างเต็มที่
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นปัญหามานานแล้วไม่สามารถแก้ไขได้
เพราะคนที่ถือครองสคหนึ่งส่วนใหญ่เป็นเศรษฐีนักการเมือง
เหลือน้อยมากที่ยังอยู่กับชาวบ้านเพราะว่าส่วนใหญ่ขายออกไปเพื่อเอาเงิน
แต่การยกเลิกก็ต้องมีมาตรการเยียวยาตามมา
แล้วก็เปิดให้ผู้ที่ครอบครองที่ดินเข้ามาลงทะเบียนภายใน สองถึงสาม ปี
โดยกรมที่ดินต้องไม่เปิดให้ออกสคหนึ่งอีก เพราะว่าจะทำให้แก้ปัญหาไม่ได้
ส่วนที่นายกรัฐมนตรีระบุนะครับว่าไม่อยากทำอะไรที่กระทบต่อประชาชน
ส่วนตัวเห็นว่าผู้นำรัฐบาลต้องเข้าใจในประเด็นนี้ แล้วก็ควรแก้ปัญหาอย่างจริงจัง
นายดำรงยังบอกด้วยนะครับว่าปัจจุบันจังหวัดสงขลามีผู้ถือครองสคหนึ่งมากที่สุด
มากกว่าจังหวัดภูเก็ตและโดยรวมทั่วประเทศ
ยังมีสคหนึ่งที่ออกทับพื้นที่ป่าไม้อีกกว่า หนึ่งแสนฉบับครับ